ไปดูความสำเร็จของโรงเรียนเทพศิรินนะครับในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรครับนะครับ
ก็เป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับกลับมาคว้าแชมป์ได้ในรอบ ยี่สิบ ปีครับ
ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่สนามสุพัชราไสย
เป็นบอลนักเรียนที่หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าเล่นกันมันจริงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับ
ถึงประสิทธิภาพในการเล่นของนักเตะนะครับที่โอ้โหแก้เพรสซิ่งกันสนุกแล้วก็เล่นฟุตบอลแบบเข้มข้นนะครับ
ถึงใจจริงจริง รอบชิงครับเดินทางมาถึงลูกแม่รำเพยครับ
โรงเรียนเทพศิรินนะครับที่มีโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยอดีต
โค้ชทีมชาติเป็นผู้ฝึกสอนครับไปทำทีมอยู่นานเหมือนกันนะครับ
เจอกับ ชงโคสีม่วงโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
นี่เป็นจังหวะนะครับที่มีประตูเกิดขึ้นครับ
เทพศิรินได้ประตูนะครับ ปราบปีชาเพชรทองกับตันทีมเทพศิริน
กึ่งยิงกึ่งผ่านและบอลฉลับกันตะพลคีรีแรงครับของกรุงเทพคริสเตียน
ทำให้เทพศิรินนำหนึ่งศูนย์และลูกที่สองครับ
นาทียี่สิบเทพศิรินตัดบอลจากการเปิดเกมผิดพลาดของประตู
คือเล่นเพสซิ่งหนักเลยนะครับก่อนได้ลุ้นในเขตโทษ
และสุดท้ายเนี่ยเป็นพัชระชัยนรงค์ครับหลอกหนึ่งจังหวะและยิงเข้าไป
สองศูนย์ ครับครึ่งแรก นำด้วยสกอร์นี้แฟนๆก็เฮกันเลยครับ
รอบแรกเล่นพบกันหมดเนี่ยทางเทพศิดินเนี่ยก็แพ้นะครับ
ทางกรุงเทพคริสเตียนมานะครับ สองต่อหนึ่ง ก็นี่ครับ
มีจังหวะนะครับในช่วงพักครึ่งครับ คุณต่อเตชะทุวานันท์นะครับ
ก็เป็นอดีตนักแสดงในเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากสมัยก่อนนะครับเป็นรุ่นที่สองนะครับ
ขอแฟนแต่งงานครับ โอ้แฟนแฟนร่วมหมื่นเนี่ยก็เฮดีใจกันหมดเลยครับ
เซอร์ไพรส์เลยนะครับแฟนก็ตกลงอยู่แล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักนะครับระหว่างเกมที่ค่อนข้างจะดุเดือดกัน
ในช่วงแรกครับจากนั้นครับไปดูเกมกันต่อครับ
ในช่วงครึ่งหลังกลับมาเข้มข้นอีกครับนาทีห้าสิบห้า
ปราดปีชาเพชรทองหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาไกลครับ
ฝั่งของเทพศิรินก็ดีใจกันยกใหญ่เลยครับโอ้โหเข้าไปเฮกัน
สนั่นเลยครับทั้งรุ่นพี่สิทธิ์เก่ามากันหมดเลยครับ
แต่ว่าสุดท้ายภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ครับผู้ช่วยผู้สิน
ยกธงล้ำหน้ายังไม่ได้ลูกที่สามครับแต่ช่วงที่เหลือเนี่ย
ก็เป็นภาพแห่งความสำเร็จนะครับจบเกมเทสซีนชนะ สองศูนย์ ครับ
ศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับส่วนคู่ชิงที่สามสวนกุหลาบวิทยาลัยครับเสมอกับอัสสัมชัญหนึ่งต่อหนึ่งทำให้ครองอันดับสามร่วมครับ
หลังจบเกมนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเทพศิรินครับรวมถึงสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันครับ
ลงมาฉลองแชมป์ในสนามสุดเหวี่ยงเลยครับ ซึ่งก็ถือเป็นแชมป์จตุรมิตรสมัยที่ หก ของเทพศิรินทร์
ก็น้อยกว่าอีกสามโรงเรียนนะแต่รอคอยไปอย่างยาวนานทำให้ทางโคชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนั้นได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากครับ
ซึ่งโค้ชโตยพร้อมด้วยทีมงานสตาฟแล้วก็ผู้เล่นของเทพศิรินนะครับพร้อมใจกันเนี่ยครับ
เดินเท้าจากสนามสุพัชราสายกลับไปที่โรงเรียนเทพศิรินนะครับระยะทางก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ
เดินเท้าก็น่าสักประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับถ้าเดินไม่ได้เร็วมากนะครับก็เป็นการฉลองความสำเร็จพร้อมกับประกาศนะครับ
ให้วันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นวันหยุดพิเศษของโรงเรียนเลยนะครับเพราะว่า ทั้งนักเตะเองนะครับทั้งทีมงานทำงานกันเหนื่อยแล้วก็นักเรียนทุกคนก็เดินทางไปเชียร์เกมนี้กันแบบแทบจะหมดโรงเรียนเหมือนกันนะครับ